คุณผู้ชมฮะพาไปชิวที่จังหวัดพระนครศรีธุยากันหน่อยนะฮะ
ที่งานนี้ครับยอยศยิ่งฟ้าอายุทยามรดกโลก สองพัน
คืองานใหญ่ประจำปีปลายปีแบบนี้จัดงานใหญ่
แต่ช่วงนี้จัดงานใหญ่ก็ต้องดูเรื่องของอะไรรู้ไหมคุณ
การเฝ้าระวังโควิด สิบเก้า นะฮะหลายงาน
ใครที่ไปเที่ยวงานเนี่ยกาดต้องห้ามตกนะครับ
ใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างทางสังคมด้วยนะครับ
งั้นเดี๋ยวจะเหมือนที่เป็นประเด็นที่บิ๊กเมาเท่น
เพราะตอนนี้บิ๊กเมาเท่นเขาเอาไปเปรียบเทียบกับงานอื่น
งานอื่นๆก็ยังยัง กาดตกอยู่ เลยแต่ทำไมจัด ได้อะไรอย่าง เงี้ยนะฮะ ยังจัด ได้ เออ นั่นน่ะสิ
แต่ไปดูสีสันของงานนี้กันก่อนนะครับ
เพราะงานนี้ถือว่าเป็นงานประจำปีนะครับ
ทั้งในเขตเกาะเมืองและนอกเกาะเมืองนะครับตั้งแต่สะพานปรีดี
จรดสารากลางจังหวัดหลังเก่านะฮะตลอดไปจนถึงศาลหลักเมือง
คุ้มขุนแผนวิหารพระมงคลบพิษ
วัดพระศรีสันเพชรพระเจ้าอูทองและบริเวณโดยรอบนะครับ
มีการแสดงแสงสีเสียงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
ตรการตาที่สุดในรอบปีด้วยนะฮะ

แล้วก็งานคุณมีกิจกรรมอื่นมากมายนะครับ
เราได้เพิดเพลินกันกับการชิมช็อปแชะ
ภายในตลาดย้อนยุคถนนกินเส้น
ถนนกินเส้นซะด้วย
ก๋วยเตี๋ยวเรืออายุทยานี่ก็อร่อยนะฮะ

กุ้งแม่น้ำอายุทยาขึ้นชื่อเลยนะครับ
ลานวัฒนธรรมและมีกิจกรรมเวทีกลาง
ไม่ซ้ำตลอด สิบ วันในระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ ธันวาคม
ก็ตั้งแต่ช่วงวันหยุดยาวหลายคนไปเที่ยวชมงานมาแล้วนะครับ
ยังมีเวลาไปต่อได้ถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะครับ
จุดเช็คอินในงานเขาบอกว่าสุดสวย
แล้วก็ได้ไปถ่ายรูปแบบสวยกัน

โรงพักจำลองก็มีเมื่อกี้เห็นนี่อุโมงม่านไฟสวยมาก

โรงพักจำลองเนี่ยเป็นโรงพักแบบเก่านะคุณมีตำรวจโบราณเนี่ยยืนอยู่นะฮะแล้วก็นอกจากนี้ยังมีจุดให้เช่าชุดไทย
นุ่งโจงห่มสบายถ่ายรูปกันด้วยนะฮะ
ราคา หนึ่งร้อย บาทในการเช่าชุดแล้วก็ไปถ่ายรูปกันแบบนี้นะครับ

นะฮะ ทรงขับพระคชาธานสถิตรับ ขุนทัพอริราชจ้วงฟันด้วยพระแสงของเงา
ต้องพระอังสา วีรสตรีศรีอยุธยา สิ้นพระชนบนคอช้าง
นี่นะครับส่วนนี้คือการแสดงแสงสีเสียงที่ยิ่งใหญ่มากนะฮะ
การแสดงที่ชื่อว่าอโยธยาแห่งไมตรีศิลปศรีวีระกษัตราธิราชนะครับ
ในงานยอยศยิ่งฟ้ายุธยามรดกโลกประจำปี สองพันห้า
จัดแสดงกันที่วัดมหาธาตุนะครับก็มีฉากของโบราณสถานนะคุณนะ
แล้วก็มีแสงสีเสียงแบบนี้อลังการดูคุณดูฉากนี้สิ

เขาจัดได้แบบสมคำล่ำลือมาก
หลายคนดูฉากนี้แบบโอ้โหขนลุกเลยนะฮะ
แล้วก็รักในประวัติศาสตร์ชาติไทยเลยนะครับ
การแสดงแสดงให้รับชมกัน
ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม ถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะครับ

นำแสดงโดยผู้พันเบิร์ตพันเอกวัญชนะสวัสดีนะฮะ
คุณโบลิ่งปริศนากัมพูซิรินะครับ

เป็นบทละครอิงประวัติศาสตร์ของกรุงศรียุธยา
โดยใช้เทคนิคการแสดงที่มีความทันสมัย

โดยจะเปิดการแสดงจำนวน สิบห้า รอบ
ตลอดช่วงเวลาที่ผมบอกไป สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ธันวาคมนะครับ

ติดต่อจองบัตรเข้าชมการแสดงแสงสีเสียงนี้ได้
ตรงที่ทำการปกครองจังหวัดนะครับหรือว่าศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วก็ที่หน้าลานการแสดงแสงสีเสียงวัดมหาธาตุรวมถึงซื้อในออนไลน์เดี๋ยวนี้เขา ก็มีจำหน่ายด้วย ค่ะ
ด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครสิทธิยา

เน้นย้ำครับเรื่องการจัดงานยอยศยิ่งฟ้ายุธยามรดกโลก
ภายใต้วิถีใหม่ปลอดภัยโควิด
ด้วยการป้องกันคัดกรองเว้นระยะห่างที่เหมาะสมปลอดภัย
คนไปเที่ยวงานต้องร่วมมือกันนะครับ
สวมใส่หน้ากากอนามัย
นั่งตามที่ทางเจ้าหน้าที่จัดไว้ให้

และที่สำคัญต้องสแกนไทยชนะนะคุณนะ
ตอนเข้าไปนะฮะเขาบอกว่าไม่อยากให้พี่น้องที่มาเที่ยวที่นี่กาดตกนะครับ
แล้วก็อย่างหนึ่งจะเป็นการเรียกความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวด้วยนะฮะ

แต่ตอนนี้คือมีประเด็นไงคุณ
คุณรู้ประเด็นไหมในโซเชียล

ท่านรองนายกท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขท่านอนุทินชาญวีรกูลเนี่ย

แต่ว่าท่านเองก็ไปร่วมในงานยอยศยิ่งใหญ่
ยิ่งฟ้าอายุทยามรดกโลก สองพันห้าร้อย
ท่านขึ้นเวทีแต่ท่านไม่ได้สวมหน้ากากอนามัย
แล้วก็ไม่ได้เว้นระยะห่างในการถ่ายภาพอะไรอย่างนี้
ก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ชาวเน็ตเขาก็แชร์กันนะ
ลักษณะคือชาวเน็ตเขาบอกว่าว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเองอะไรแบบนี้
คืออันนี้ก็ต้องแล้วแต่ผู้จัดงานแต่ละงานด้วย
ที่ต้องเคร่งครัดนะฮะตามมาตรการของสาธารณสุขด้วย
ขอความร่วมมือด้วยนะทั้งผู้จัดแล้วก็ผู้ที่ไปเที่ยวชมงานเองด้วยนะครับ